คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันบ้างดีกว่านะคะ
ไปเที่ยวทะเลกับแพนเค้กนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
จะบอกว่าแพนเค้กเนี่ยเขาดูเป็นแบบนางเอกแบบสีพาสเทลใช่ป่ะ
แต่พาสเทลเนี่ยก็เซ็กซี่ได้นะคะ
ไปดูกันเลยจ้านี่ดูซะก่อนคุณผู้ชมค่ะ
แซ่บเด็ดสรติขนาดไหนพาสเทลก็เซ็กซี่ได้จ้ะ
ไปทะเลทั้งทีต้องงัดนี่ชุดว่ายน้ำมาใส่เลย
สีชุดเนี่ยมันมองเผินเนี่ย
แทบจะกลืนไปกับผิวอาบแดดอ่อนของสาวแพนเค้กเลยนะคะ

ยังธรรมัดทะแมงด้วยแล้วก็แอบเซ็กซี่เบาด้วยคุณดูซะก่อน
มันเข้ากับกีฬาทางน้ำที่เธอกำลังแบบว่าพายจ้ำพายจ้ำอยู่เลยนะคะ
สดใสกันต่อชุดวันพีชค่ะสีเขียวสะท้อนแสงกันไปเลย

ท้าแดดจ้าริมทะเลแบบนี้นะคะแต่ยังแอบซ่อนความเผ็ดค่ะ
กับดีไซน์ของชุดที่แบบเว้าหลังนิดเว้าหลังหน่อย
แล้วก็บอกเลยว่าเซตนี้สาวแพนเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ

แม่แพมนะไม่ใช่พี่สาวนะคุณ
คูณสองไปเลยนะจ๊ะแม่ลูกคู่นี้คุณผู้ชมค่ะ
เขาไม่ยอมกันจริงนะบรรยากาศมันดีมากเลยพี่แจ๊ค
เออมาดูกันสองชุดไปแล้วนะคะ
คุณเห็นไหมเห็นไหมว่าแพนเค้กเนี่ยเขาหุ่นสมกับเป็นนางแบบจริง
ริงจะโพสต์ท่าไหนเนี่ยก็มั่นใจนะ
เออไปทะเลก็ไม่ไหวค่ะเราสายเวิร์คเอาท์อยู่แล้วนะคะ
ออกกำลังกายแบบนี้แหละมาเที่ยวพักผ่อนทั้งที
แต่ไม่ลืมฟิตนะคะดูแลตัวเองอยู่เสมอเลยค่ะ

เจ้าตัวก็เลยแบบว่าขอหยิบชุดว่ายน้ำลายมัดย้อมสีสันจัดจ้าน
มาออกกำลังกายเรียกเหงื่อแล้วกัน
รับวิตามินแบบดีเข้ามาสู่ตัวเองจากแสงแดด
แต่แบบนี้เราก็ขอถอยก่อนไม่ไหวเดี๋ยวไปดูคลิปค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะจะบอกว่าทฤษภะเลครั้งเนี้ยของนะคะ
My occupation. Hey, hey, I'm on vacation every single day, every single day. โอ้โห สุดยอด
เลยนะจะบอกว่าทริปทะเลครั้งนี้ของแพนเค้กนะคะมันไม่ได้
มันมีความสวยสดใสและที่สำคัญ
เขามีโมเมนต์ที่ดีกับครอบครัวนั่นเองนะคะ
ไม่ได้ไปคนเดียว เออจริงนะคะคุณผู้ชมถ้าใครไปที่ทะเล ดูแล้วสบายตา
ก็แบ่งปันภาพสวยอย่างนี้มาบ้างเนาะ